หนึ่งเหตุการณ์นะคะช่วงประมาณ สามสี่ ทุ่มที่ผ่านมาแถวๆพระรามเก้าเนี่ยรถติดยาวเลยนะ
เพราะว่ามีคนกระโดดสะพานลอยเพื่อฆ่าตัวตาย
เนื่องจากพิษเศรษฐกิจนะคะคือรายรับน้อยรายจ่ายก็เยอะเลยตัดสินใจจบชีวิตตัวเองนะคะ
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันก่อนนะคะ
โดยช่วงประมาณสามทุ่มครึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ได้รับแจ้ง
บอกว่าที่บริเวณสะพานลอยพระรามเก้าฝั่งขาเข้า
มุ่งหน้าแยกอสมทที่เขตห้วยขวาง
ไปเจอรองเท้าแตะถอดทิ้งเอาไว้คู่หนึ่ง
แล้วก็ใกล้กันก็ไปเจอขวดเบียร์
ส่วนบนถนนนะคะเจอร่างไร้วิญญาณของนายกำพลกิตตินิมิตอายุ สี่สิบสี่ ปี
เป็นรอปภนะคะนอนเสียชีวิตและกระโหลกศีรษะเนี่ยมีเลือดออกมา

ขณะที่คนที่รู้จักกับผู้ตาย

เล่าให้ฟังบอกว่านายกัมพลมาสมัครงานเป็นรอปภ.
มาทำงานเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะ
แล้วก็เจอกับผู้ตายตอนเย็นประมาณหกโมงครึ่ง
โดยรอปภคนนี้นายกัมพล
พยายามจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วเพื่อนรอปภค่ะคุณผู้ชม
พยายามเกลี้ยกล่อมพยายามห้ามไว้
ส่วนสาเหตุที่ทำให้นายกัมพลคิดสั้น

เนื่องจากรายได้มันไม่พอกับค่าใช้จ่ายต่างที่มันเยอะซะเหลือเกิน
เพื่อนรอปภก็พานายกัมพลไปกินข้าว

งั้นไปกินเบียร์ย้อมใจกันหน่อยละกันจะได้ไม่ต้องเครียด
ไปไปทีนี้เดี๋ยวไปฟังเพื่อนของผู้ตายเล่าหน่อยค่ะ
ผมก็ได้แค่ปลอบใจแต่ก็มากินข้าวด้วยกัน
ผมก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงเบียร์อะไรหลายอย่าง
แต่ก็บอกแกว่าพี่อย่าคิดมาก

เพราะว่าก็เออเป็นคนอีสานด้วยกันนะครับ

แล้วก็ปลอบใจแกว่าเออพี่อย่าคิดมาก
ว่าเออหลายอย่างว่าอย่าคิดมากนะครับพี่

โอ้โหตายังลอยอยู่นะ
คือก็ไปกินเบียร์ด้วยกันไงแล้วก็คนอี

นายกัมพลก็กระโดดสะพานลอยลงมา

แล้วก็รอผลการตรวจจากทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

ในการประกอบสำนวนคดีต่อไป นะคะ อืมครับ